เราเริ่มต้นกันที่ข่าวเมื่อวานที่อาจจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นจากที่เราคลุมเครือกันมาแล้วก็ได้รับคำตอบมาแล้วว่าไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่สุดท้ายต้องฟังจากผู้นำวงการฟุตบอลไทยตัวจริงนั่นก็คือ นายกออสนะครับพลตำรวจเอกดอกเตอร์สมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ซึ่งล่าสุดนะครับออกมายืนยันแล้วบอกว่า
ก็มีการสอบถามกันหลังจากที่ ตัวนายกเองนะครับไปร่วมงานเปิดตัว เกมนะครับ
ซึ่งการสอบถามเนี่ยก็คงต้องถามเรื่องของโค้ชเฮงวิทยาลาฮกุลนะครับ
ที่ก่อนหน้านี้เหมือนจะเคลียร์กันด้วยดีแล้วว่าหน้าที่ของโค้ชเฮงจะเป็นอย่างไรสุดท้ายแล้วนะครับ
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็บอกว่าทางตัวของโค้ชเฮงวิทยานั้นจะไม่ได้รับหน้าที่ประธานเทคนิค
จากว่าสมาคมจะสัญหาผู้ที่มีความเหมาะสมมาทำหน้าที่
แล้วก็จะเอามาดูว่าใครจะเข้ามาทำงานตรงนี้ได้
จะเข้ามาทำหน้าที่แทนโค้ชเฮงนั้น ไม่น่าจะใช่นะครับ

ก็เท่ากับตำแหน่งของโค้ชเฮงก็ไม่ไม่ไม่
คุณวิทยาก็ทำหน้าที่อุปนายก ฝ่ายเทคนิค ตำแหน่งเดียวครับ
ก็ตอบชัดเจนนะครับจากการสัมภาษณ์นะครับ
ยังเป็นอุปนายกฝ่ายพัฒนาเทคนิค
แต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงมาดูหน้างานเหมือนที่เราเห็นกันก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ในการให้ข้อมูลนักเตะทีมชาติแต่ละชุด
ก็คงจะไปวางรากฐานให้กับนักเตะเยาวชนในบางชุดด้วยนะครับ
เดี๋ยวต้องคุยกันชัดเจนซึ่งผมเชื่อว่าทั้งสองคนน่าจะคุยกันแล้วนะครับ
แล้วก็ไม่สามารถทำงานเต็มเวลาได้